รวมถึงเป็นรองแชมป์อีก สาม สมัยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด สองพันเอ็ด และ สองพัน
ทีมในยุคปัจจุบันคุมทัพโดยฮิโรชิ นานามิ อดีตมิดฟิลด์จอมทัพทีมชาติญี่ปุ่น ในยุคเดียวกับฮิเดโตชิ นากาตะ ชินจิ โอโนะ รวมทั้งจุนอิจิ อินาโมโตะ
เคยผ่านสังเวียนฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ฝรั่งเศส รวมทั้งพาทีมซามูไรบลูคว้าแชมป์เอเชียนคัพในปี สองพัน พ่วงด้วยรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์
ทู ทีมกางเขนเหล็กถือเป็นบททดสอบที่สำคัญของเพื่อนตำรวจน้องใหม่ในไทยพรีเมียร์ลีกในช่วงที่ทีมโปลิสกำลังระส่ำระสายทั้งปัญหาภายในทีมที่เกิดขึ้นจนส่งผลให้นักเตะแกนหลักหลายคนย้ายออกจากทีมทั้งทั้งที่ลีกสูงสุดของไทยกำลังจะเปิดฉากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
สอนเกษมทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองอิวาตะประเทศญี่ปุ่น